สมัยนี้นะคะอาชีพดาราใครก็อยากเป็นตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงนะคะ
แล้วบอกเลยว่าจะเข้าวงการเนี่ยระวังให้ดีเข้ามาดีมันก็มี
แต่เข้ามาแบบไม่ดีมันก็เยอะค่ะ
เจวีสัปดาห์นี้นะแฉแหลกแยกวิพาของเรามาแฉผู้กำกับกันบ้าง
เขาบอกว่ามาแบบฟันดะเลย
ใครอยากจะเข้าวงการระวังตัวเอาไว้ให้ดีไปฟังกันด้วยสิคะว่าเป็นใครอะ แฉแหลกแยกวิภา วีดวายกระตูวูเจวิมีเรื่องให้วีดอีกแล้วล่ะค่ะกับพฤติกรรมเฉา
ของผู้กำกับช่องดังบิ๊กเนมที่ชอบชักดาบหลอกฟาดฟันสาวไล่ด่าตั้งแต่แม่บ้านช่างแต่งหน้านางร้ายยุคก่อนย่านนางเอกยุคใหม่
เรียกว่าพี่ท่านมีกลเม็ดเด็ดพรายช้ำชองซะละเกิน
มีเรื่องเล่าตั้งแต่สิบปีก่อนที่พี่ผู้กำกับเป็นแค่ผู้ช่วยในกองถ่าย
อาศัยหน้าตาดีลีลาเด็ดจีบไปเรื่อยทุกคนที่เป็นเพศหญิง
ครั้งหนึ่งเคยหลอกแม่บ้านสาวว่าจะเลี้ยงดูปูเสือจิจะไอความหวัง
จากที่เสิร์ฟน้ำในกองก็ลามมาถึงช่างแต่งหน้าอ้อ
พอได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กำกับก็จัดการโชะเดะนางร้ายขาวหยวกในกอง
วันดีคืนดีก็ไล่ฟันดะตามผับตามบาร์ทั้งค้าจรค้าประจำ
ใช้เครดิตว่าข้าคือผู้กำกับช่องดังหลอกว่าจะปั้นจะดัน
แต่สุดท้ายก็ได้แค่นอนแอคติ้งกลิ้งแค่บนเตียง
ข่าวมาล่าสุดจ้าพี่ผู้กำกับกำลังจะออกเดทกับน้องนางเอกใหม่ของช่อง
บิ๊กบอสก็สั่งห้ามเปิดตัวเด็ดขาดแหม่มันช่างตรงล็อกเลยจ้า
เพราะพี่แกกะว่าจะลองจิ้มไข่แดงแล้วแซงตีจาก
ช่างไม่กลัวเวรกรรมกันเลยจริงคนสมัยนี้
เอาว่าดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ระมัดระวังตัวเองกันเอาไว้ดีกว่านะคะ
สมัยนี้เราต้องใช้ความสามารถไต่เต้าเอา

มันจะได้ถาวรจะได้อยู่ไปแบบนานๆ เนาะนะคะ ใช่ค่ะ